อะเอาเป็นว่าเขายืนยันว่าไม่ใช่การแพร่ระบาดรอบสอง
แล้วคนที่พบหนึ่งคนยืนยันว่าเป็นซากของเชื้อ
อีกคนนึงเดี๋ยวรอผลยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าติดเชื้อจริงหรือเปล่า
คุณผู้ชมสบายใจได้อย่าเพิ่งตื่นตนก
แต่ว่าก็ย้ำแบบนี้ว่ากาดก็อย่าเพิ่งตกเช่นเดียวกันนะครับ
เมื่อวานนี้ครับทางด้านของกรมควบคุมโรคแถลงข่าว
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรค
ก็บอกว่ากรณีที่มีรายงานข่าวว่ามีผู้หญิงไทยไปตรวจเจอโควิดสิบเก้า
ขณะที่เดินทางกลับมาแล้วแล้วไปตรวจร่างกาย
จะเดินทางกลับไปทำงานที่ต่างประเทศใหม่
นะฮะเอามาดูหน่อยว่าสองเคสนี้ผู้หญิงไทยสองคนนี้เขามีไทม์ไลน์อย่างไรบ้างนะฮะ
คนแรกผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบสี่ปี
เคยไปทำงานที่สหรัฐอารับเอมิเรต
เดินทางกลับมาไทยสองมิถุนายน

ก็ไปกักตัวในสเตจควารันทีนได้สองสัปดาห์ก็ประมาณสักสิบสี่วันนะฮะ
เสร็จสับปุ๊บไปตรวจอีกครั้งหนึ่งวันที่ห้ามิถุนายน
ไปตรวจพบสารพันธุกรรมเชื้อโควิดสิบเก้าปริมาณที่น้อยมาก
คุณหมอจึงสรุปผลการตรวจเชื้อแบบกำกวม

ทีนี้เอาตรวจใหม่ครั้งที่สอง
ครั้งแรกไปตรวจวันที่ห้านะฮะตอนที่ผ่านการกักตัวแล้วเนี่ย
ตรวจอีกทีหนึ่งห้ามิถุนายนเสร็จสับปุ๊บผ่าน
ไป ตรวจอีกครั้งหนึ่งสิบสามมิถุนายนครั้งนี้ไม่พบเชื้อนะพอ
ตัวครบสองสัปดาห์อ้าวก็ให้เดินทางกลับบ้านไปได้ ไม่พบไงเขากักตัวแล้วไง เพราะมันไม่พบเชื้อเนาะ

พอกลับไปปุ๊บเอาพักแยกตัวกับครอบครัว

ทีนี้ต่อมาสิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เขาต้องเตรียมตัวเดินทางกลับไปทำงานต่างประเทศ
ก็เลยต้องไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าใหม่
ต้องมีเอกสารรับรองก่อนจะเดินทางไปนะ

พบสารพันธุกรรมของเชื้อโควิดสิบเก้าในปริมาณที่น้อย
ก็เลยไปเจาะเลือดตรวจภูมิคุ้มกัน
ตอนนี้แพทย์รับเอาไว้ดูแลแล้ว
เพราะว่าสรุปว่าเป็นการติดเชื้อ
รายเดิมนะฮะเป็นเชื้อรายเดิมที่เขาเคยรับมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
แต่มันเป็นซากเชื้อมันเป็นซากเชื้อที่มันน้อยมากเหลือเกิน
นะฮะแล้วจริงแล้วคนคนนี้เขาก็เคยกักตัวแล้ว
ไปยังคนอื่นได้ บางคนได้รับเชื้อมาเนี่ย
แต่ว่าได้รับเชื้อที่ปริมาณน้อยและในภูมิคุ้มกันของตัวเองเนี่ย
มันสามารถต่อสู้โรคได้เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่แสดงออก
พอไม่แสดงออกปุ๊บแต่ยังคงมีเชื้ออยู่ถูกต้อง
แต่ตรวจพบมันเป็นซากเชื้อค่ะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเขาก็ต้องเอาคนคนนี้ไปกักตัวไว้ก่อน
รักษาจนกว่าเชื้อมันจะไม่ไม่เจอเป็นซากนะฮะเอาว่าอย่างนั้นเถอะ
นะฮะทีนี้เคสที่สองผู้หญิงคนนี้อายุสามสิบห้าปี
เดินทางกลับมาไทยนะฮะยี่สิบสี่มิถุนายนไปกักตัวที่สิบเอ็ด
State Quarantine สองสัปดาห์เหมือนกันไปตรวจหาเชื้อตั้งสองครั้ง
ก็ไม่เจอไม่พบค่ะนะฮะก็เลยได้รับการอนุญาต
ให้เขากลับภูมิลำเนาคือเดินทางกลับไปจังหวัดเลยนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เข้ากรุงเทพใหม่ทีนี้ขับรถยนต์ส่วนตัวเข้ามา
แล้วก็เตรียมตรวจร่างกายเพื่อจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะ
แล้ววันที่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมาก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจหาสารพันธุกรรมต่าง
ทางโรงพยาบาลรามาธิบดี เขาบอกว่าตอนนี้
เอาคนคนนี้ไปดูแลเอาไว้ที่โรงพยาบาลแล้วเพราะผลเนี่ยมันยังไม่สรุปออกมา
นะฮะเอาไปฟังเสียงของอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
ซึ่งในกรณีนี้ เราก็เคยพบในหลาย ๆ ครั้งที่เวลา ผู้ป่วยเอง นะครับ
ดิชาร์จ หรือให้กลับบ้าน แล้วยังคงพบสารพันธุกรรมเนี่ย
เป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับโดยสารพันธุกรรมเหล่านั้นเนี่ย
ทางด้านนี้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็คือมันเหมือนซาก
ซากเชื้อนั่นแหละนะครับซึ่งไม่สามารถไปเผยแพร่หรือไปแพร่โรคได้
ที่ตรวจพบเนี่ยตัวสารพันธุกรรมในปริมาณน้อยๆเนี่ยมันเป็นซาก
เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าสิ่งที่ตรวจพบไม่มีความสามารถในการแพร่โรค
เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าคนที่อาจจะเขาเรียกว่าใกล้ชิดหรืออะไรพวกนี้
ก็จะไม่มีความเสี่ยงนะครับทางด้านนี้เอา
อธิบดีกรมควบคุมโรคสรุปว่ามันเป็นซากเชื้อ
มันพบปริมาณที่น้อยมันแพร่ระบาดไปยังคนอื่นไม่ได้
แต่ก็เพื่อความปลอดภัยกักตัวไปก่อนนะฮะยืนยันว่าการพบสองรายนี้
ไม่ใช่การระบาดรอบสองอย่าเพิ่งตกใจกลัวไปนะฮะ
ตอนนี้ก็มีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะ
หน่วยงานสาธารณสุขติดตามครอบครัวทั้งสองคนนี้ทั้งที่เลยชัยภูมิเนี่ย
เอาไปกักตัวก่อนเฝ้าระวังก่อนนะฮะ
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้
เชื้อมันพัฒนาไปขนาดไหนโรคมันแข็งแกร่งขนาดไหน
เดี๋ยวมันจะระบาดเพิ่มอีกจะยุ่งกันใหญ่ กาดอย่าตก ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเรื่องของพรกฉุกเฉินที่จะหมดอายุสิ้นเดือนนี้เนี่ยนะคะ
ตามรายงานข่าวบอกว่าสอบคอชุดเล็กมีการประชุมกันแล้ว
เดี๋ยวจะเสนอที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่ต่อไปอีก
จนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะคะเพื่อใช้ในการควบคุมโรคใช่ค่ะ